คุณธีรวุฒิยังอยู่ในรายการกับเรานะคะ

ก่อนที่จะไปที่คุณศรีสุวรรณในด้านกฎหมายคือว่า
ถ้าตามเอกสารเนี่ยคนที่ได้รับงานนี้เนี่ย
เรียนดูจากชื่อนะคะชื่อก็เป็นชื่อแพร่โกศิน
อะไรนะคะคือเป็นชื่อเหมือนเหมือนพื้นที่เหมือนกัน

ว่าผู้รับเหมาที่ได้งานนี้ไปเป็นเป็นคนพื้นที่ไหมคะ
ถ้าตามข้อมูลนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนแพร่นะ
ผมก็ไม่ได้ตรวจสอบเพราะเรารอเอกสารอยู่ครับ อ๋อ
คืออย่างนี้ค่ะเรียนไม่แน่ใจเข้าใจถูกไหมคุณศรีสุวรรณ
เผลออาจจะได้ข้อมูลจากผู้รับเหมาไหมว่า

ว่าแบบพี่ตอนที่ได้งานจากหน่วยงานเขาให้ทำแค่ไหน
อย่างนี้ถือเป็นพยานหลักฐานได้
ถือเป็นพยานได้เป็นปากสำคัญด้วยซ้ำไป อ๋อว่าแบบ
จริงรับงานมาคือทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่หมดเลย

นี้ก็ไม่ได้ ก็คงคงไม่กล้าพูด

คุณศรีสุวรรณค่ะที่ฉันมาเรื่องข้อกฎหมายก่อนกลับไป

คือนะตอนนี้นะคะถ้าเอกสารทุกอย่าง

แล้วก็ได้ข้อสรุปออกมาว่าก็สรุปตั้งแต่ต้น
จนกระทั่งถึงตอนที่ทุบเสร็จแล้วลื้อเสร็จแล้วก็คือการปรับปรุงซ่อมแซมนั่นแหละ
อ่า ก็ถือเอาผิดไม่ได้ป่ะคะ
เดี๋ยวคือถึงปรับปรุงซ่อมแซมก็คือจะเข้าที่คุณศรีสุวรรณบอกอย่างแรก
ผมยังถือว่าเป็นความผิดเพราะคุณไม่ได้ดำเนินการให้เป็นไปตามขั้นตอน
ไม่เข้าขั้นตอน ที่ที่ระเบียบเขากำหนดไว้
ไม่ได้ขออนุญาตจากคณะกรรมการ พัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่า
ถ้าทำมาเสนอเรียบร้อยเนี่ยแล้วคณะกรรมการเห็นชอบและอนุมัติเนี่ย

ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะ จังหวัดแพร่ไม่ใช่เฉพาะกรมกรมอุทยานนะฮะ
มันเกี่ยวกับกรมศิลปากรด้วยนะเพราะว่าถือว่าเป็นเมืองเก่าแล้วเนี่ย
กรมศิลปากรมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายโบราณสถานที่จะต้องเข้าไปดูแล
เราเห็นไหมฮะพอมีการลื้อแล้วเป็นข่าวปุ๊บเนี่ย
กรมศิลปากรเพิ่งเข้าไป แล้วก็ไปเลี้ยงไม้ใหม่อะไรพวกนี้
ซึ่งจริงแล้วกรมศิลปากรต้องเข้าไปตั้งแต่แรกนะครับ
ในเรื่องของการประมูลด้วยซ้ำไปเพราะเรื่องนี้มันเป็นรายละเอียดที่

แต่ถ้าอ่านจากข่าวเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าเราไม่แน่ใจว่าตกลงมีการติดต่อกันก่อนหน้านี้
แล้วเอกสารถึงไม่ถึงได้รับตอบกลับหรือไม่หรือยังไง
คือดิฉันไม่แน่ใจระหว่างหน่วยงานด้วยซ้ำไปนะ
หน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบ
นอกจากคณะกรรมการจังหวัดที่ท่านผู้ว่าจะแต่งตั้ง
รองผู้ว่าขึ้นมาเป็นประธานตรวจสอบนี่นะฮะ
แต่ว่าผมคิดว่าคณะกรรมการส่วนกลางที่ผมจะไปร้องวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ
ก็คือปปชเนี่ยก็คงจะเรียกเอกสารแล้วก็เรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาไต่สวนว่า
ซึ่งเดี๋ยวนะคะถ้าสมมุติว่าเกิดความผิดขึ้นจริงเนี่ยจะเกิดความผิดเฉพาะหน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการนี้
ไม่ได้เกี่ยวกับคณะกรรมการกลางถูกไหมคะเพราะว่าเขาเป็นแค่คนรับเรื่อง
ก็ขึ้นอยู่กับการสอบสวนนะว่ามันจะมาถึงมากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าโดยโดยอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการเนี่ยมีหน้าที่ตรวจสอบติดตาม นะฮะ
มีหน้าที่ตรวจสอบติดตามนั่นก็หมายถึงว่าต้องมีความรับผิดชอบด้วย
ไม่ใช่ว่าจะดูในเชิงนโยบายอย่างเดียวนะฮะ
ที่คุณศรีสุวรรณบอกนี่จะถึงพลเอกประวิทย์เหรอคะหมายถึง
ปฏิเสธความรับผิดชอบมันจะเกิดเหตุที่ไหนในประเทศไทยเนี่ย
ฉันไม่รู้เพราะคุณไม่รายงานผม ใช่ไหมครับ อ๋อ

เข้าใจเพราะฉะนั้นจะมีคณะกรรมการไว้เพื่อติดตามทำไมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ อะเดี๋ยวฉันกลับมาที่คุณธีรวุฒิค่ะ
คุณธีรวุฒิคะครับผม
ค่ะตอนนี้เนี่ยที่คนแพร่คุยกันเนี่ยนะคะสิ่งที่อยากจะได้ที่สุด
เหนือจากพรุ่งนี้จะมีการชี้แจงกันโดยโดยนัดของจังหวัดเนี่ยนะคะ
คือคนแพร่อยากอยากให้มันเป็นแบบไหนอยากให้มันดำเนินไปยังไงสำหรับเหตุที่เกิดขึ้นคะ
หนึ่งเราก็ต้องการข้อมูลกันแหละครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุด
เราต้องการได้ คือให้มีการฟื้นฟูอาคารตรงนี้คือกลับคืนมานะครับ
ที่มันยังมีคุณค่าอยู่นะครับให้กลับคืนมา
แล้วสองคือว่าที่สำคัญที่สุดคือกระบวนการต่างที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย
เราก็อยากจะให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมที่จะเข้าไปในการพัฒนา
หรือว่าปรับปรุงอาคารต่างๆเพราะว่าเรากังวลที่สุดว่าอาคารในแพร่หลาย
หลายอาคารเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนของภาครัฐเนี่ยยังมีอีกหลายหลังอยู่
ซึ่งเราก็รู้ว่ามีโครงการอยู่นะเราก็พอมาเกิดเหตุการณ์นี้
ไม่ไว้วางใจครับเราก็อยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำ
และที่สำคัญที่สุดคือว่าอยากจะให้ฟื้นฟูอาคารอย่างนี้อย่างเร่งด่วน
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยก็คือเหมือนที่ผมบอกครับว่า
ไม้อะไรก็จะเสียหายไปการเก็บข้อมูลก็จะสูญหายไปครับ
ในแพร่ยังมีเหลืออีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
มีเป็นร้อยหลังครับทั้งของ ภาครัฐและ เอกชนครับ ยังมีบ้าน บ้าน เก่าเยอะ
แล้วกำลังจะถามว่าแล้วเมื่อกี้ที่บอกคือ
ได้ยินว่ามีโครงการในลักษณะเดียวกันอีกเหรอคะ?
มีครับเพราะว่าแพร่เนี่ยเป็นเมืองเก่านะครับ
ที่ประกาศเป็นเมืองเก่านะครับแล้วก็
เพิ่งมีการเสร็จสิ้นการศึกษาผังแม่บทไปเมื่อสิงหาคมปีที่ผ่านมานะครับ

ประชาชนจะต้องไปมีส่วนร่วมในการ
ร่วมฟื้นฟูเมืองแล้วก็พัฒนาเมืองครับ
มันไม่มีประโยชน์เลยที่เราทำกันมาเนี่ยครับ